ก็ไปโรงพยาบาลเนาะไปหาหมอเอ็กซเรย์

น้องต้องไปเช็คเอ็กซเรย์ไปอะไรก่อน ร่างกายก่อน

นี่คือหนึ่งในผู้บาดเจ็บค่ะอยู่ในเหตุการณ์เลยคือคนนี้คือคุณอาทิตย์เป็กสันเทีย
เขานั่งอยู่หลังกระบะนะคะ
คือกระบะมันก็จะมีข้างหน้ากับข้างหลัง
ส่วนหนึ่งก็นั่งข้างหน้าส่วนหนึ่งก็นั่งข้างหลัง

เขาบอกว่าตอนที่คนเข้าไปช่วยเนี่ยนั่งมึนมึนอยู่เลย
แล้วพูดพึ่มพำอยู่ว่ายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
หรือว่าตายไปแล้วจนคนที่เข้าไปช่วยเนี่ย
ต้องย้ำบอกยังไม่ตายนะยังไม่ตาย
เอ็กซาเรย์ก่อนไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
คือต้องย้ำกับเขาว่าเขายังมีชีวิตอยู่
นี่คือเหตุการณ์ตอนตีสามค่ะที่ผ่านมานะคะ
สภาพพังทั้งคันอัดติดอยู่กับต้นไม้
ตรงถนนสายโคกสวายลำเชียงลำเชียงไกร
มีคนเสียชีวิตห้าบาดเจ็บสี่ค่ะ
คันนี้เนี่ยคนขับคือจ่าสิบตรีพยุงเกียรติหวายสันเทีย
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นทหารสังกัดกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด กรุงเทพมหานคร
เป็นคนขับก็คือกลับไปฉลองปีใหม่ที่บ้าน
แล้วก็ลางานมานะคะเสร็จแล้วก็พาเพื่อนในหมู่บ้านเก้าคน
นั่งในตัวรถห้านั่งหลังกระบะสี่
ไปกินดื่มที่สถานบันเทิงที่อำเภอโนนไทย
แต่ขากลับเนี่ยมันไม่เหมือนขาไป
เพราะมันกินเหล้ามาแล้วมันก็มีความเมา
ขับมาด้วยความเร็วด้วยถึงโค้งนี้ก็เลยเสียหลักแหกโค้ง
คือการชนเสียหลักแล้วชนต้นไม้ในครั้งนี้เนี่ย

รวมทั้งตัวคนขับด้วยจ่าสิบตรีพยุงเกียรติก็ถูกอัดเสียชีวิตหลังพวงมาลัย
กู้ภัยต้องเอาเครื่องตัดถ่างช่วยออกมานะคะ
ส่วนคนที่อยู่กระบะหลังสี่คนเนี่ย

ช่วงสายสายเนี่ยญาติก็ไปรับศพนะคะ
ผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลโนนไทยกลับไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนาต่อไป
กระบะคันนี้ก็ต้องถูกลากไปอยู่ที่โรงพักนะคะ
พบว่าขาดต่อภาษีประจำปีแล้วก็พรบก็ขาด
ก็เลยไม่ได้รับการคุ้มครองจากพรบรถยนต์
แต่ผู้ที่ประสบภัยก็จะได้รับความคุ้มครอง
กรณีได้รับความเสียหายแก่ชีวิตและร่างกายค่ะ
เสียชีวิตทันทีเลยนะคะห้าศพด้วยกันค่ะ